ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คค่ะ
เป็นการต่อว่าตำรวจนะเขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มาที่ตลาด
เขาก็จอดไว้โดยที่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นที่ห้ามจอด

ถ้าตอนที่คุณมาบอกว่าฉันจอดผิดที่เนี่ย
ทำไมคุณไม่ให้ใบสั่ง แล้วปล่อยให้ฉันเนี่ยไปจ่ายอ่า
ตามใบสั่งเนี่ยคุณมาล็อกล้อฉันแล้วฉันจะไปไปจ่ายยังไงล่ะ
หมายถึงอย่างนั้นเนี่ยนะคะเอาไปดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
ขียนใบสั่งรถเครื่องอะเขาไม่รู้อะเอาเวลานี้ไปโบกรถติดค่ะคุณตำรวจ ดูเนี่ยมันล็อกล้อเขาเนี่ย เอาไว้เวลาเขียนใบสั่งอะไปโบกรถแต่รถติดแบบเนี้ยเตือนก่อนก็ได้อะแค่นี้ต้องเขียนใบสั่งกันแล้วอะ ดูสิเวลารถติดเราไม่ยอมดูแลหรอก
คอยจ้องเวลาใครจอดรถแป๊บเดียวเลย

แล้วก็เนี่ยเธอบอกว่าใจร้ายมากเลยอะ
บาทมันแพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้เห็นมีป้ายอะไรบอกไว้

แถมไม่ยอมไขกุญแจปลดล็อกเพื่อที่จะให้คนที่ถูกใบสั่งเนี่ยต่างเนี่ย
ไปจ่ายไม่ว่าจะเป็นที่ศาลากลางไม่ว่าจะเป็นที่สถานีตำรวจนะคะ

ในไลฟ์สดเธอต่อว่าตำรวจบอกว่าบางคนไม่ได้มาตลาดเป็นเดือนแล้วและเขาจะรู้
เขียนใบสั่งแล้วล็อกล้อมันจะไปจ่ายค่าปรับยังไง

ฝ่ายหนึ่งมองว่าตำรวจทำเกินไป
ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้มันสามร้อยนะคุณตำรวจ
นี้เขาแสดงความคิดเห็นไปนะคะดิฉันก็อ่านตามไปนะคะ

ส่วนอีกฝ่ายคิดเห็นแบบนี้

เขาเคยเตือนหลายครั้งแล้วที่ตรงนี้
คำว่าที่ตรงนี้เนี่ยคนที่มาคอมเมนต์น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ
กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายค่ะ
แต่ก็เอาเป็นว่าคุณตำรวจก็ทำตามหน้าที่เนาะ
ถ้ามีอะไรชี้แจงติดต่อไทยรัฐทีวีมาได้เลยนะคะ

เราก็พยายามตามหาตัวคุณตำรวจให้แล้วล่ะ